มาดูเรื่องนี้กันที่อุบลราชธานีนะคะ
หลังจากที่มีการพบโครงกระดูกมนุษย์อยู่ข้างโรงงานร้าง
แล้วก็มีตำรวจที่เป็นญาติของผู้เสียชีวิตมาแสดงตัว
อ้างว่านี่เป็นน้องชายตัวเองที่หายไป

ล่าสุดตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
ผู้ต้องหาสองคนแล้วเอามาเค้นสอบจนรับสารภาพค่ะ
ว่าทำจริงจริงคือฆ่าโดยมีภรรยากับลูกเลี้ยงของผู้ตายเนี่ย
เป็นคนลวงออกมา แล้วก็มาลุมทำร้าย
เอามีดแทงจนเสียชีวิตหลังจากนั้นเอาศพมาอำพรางตรงนี้ค่ะ
ตำรวจสพวารินชำราบที่อุบลราชธานีค่ะ
จับกลุ่มนายจุลเดชหรือในโบ๊ทนะคะใกล้ฝน
ก็เป็นเพื่อนกันกับนายถิติสันสิงคิบุตร
เป็นลูกเลี้ยงของนายสุเทรนธารบุตรที่เสียชีวิตนี่แหละค่ะนะ
สองคนนี้เนี่ยร่วมสังหารจนเสียชีวิตเมื่อวันที่ห้ามีนาคม
ตำรวจเข้าไปจับได้เมื่อคืนแล้ววันนี้ก็นำตัว
เรืองศักดิ์ทองจตุเพื่อนในกลุ่มเดียวกัน
จับมาเพิ่มอีกนะคะนำตัวมาสอบสวนค่ะ
โดยมีพี่ชายของนายสุเทรนผู้ตาย
คือร้อยตำรวจตรีเอกนรงธารบุตรเนี่ย
มาติดตามคดีด้วยแล้วเขาก็บอกว่า
หลังจากสอบสวนผู้ต้องหาทั้งคู่ก็สารภาพค่ะ
ว่าอยู่ในเหตุการณ์วันที่นายสุเทนเสียชีวิต
วันนั้นนายถิติสันทะเลาะกับนายสุเทนที่บ้าน
แล้วก็ถูกนายสุเทนเนี่ยเอามีดไล่ฟันก็หนีกันออกมา
หลังจากนั้นมีการเรียกนายสุเทรนออกมาเคลียร์
โดยให้ภรรยานายสุเทนกับนายธิติสันที่เป็นลูกเลี้ยงเนี่ย
โทรหลอกล่อให้ออกมาหาที่ซอยข้างวัดจังกจิต
พอมาถึงในโบ๊ทก็เอาไม้ไล่ตีที่แขนที่ขานายสุเทพจนล้ม
แล้วนายธิติสันก็เอามีดปลายแหลมแทงเข้าที่หลังสี่แผล
จนเสียชีวิตนะคะทั้งหมดก็ร่วมกันเอาร่างของนายสุเทน
แอบไว้ข้างทางแล้วกลับไปบ้านไปเอากระบะมาใส่ศพนายสุเทน
ทิ้งตรงจุดที่พบศพนี่แหละค่ะส่วนสาเหตุก็เพราะว่าผู้ตายเนี่ย
ทะเลาะกับแม่ของนายถิติสันบ่อยมากเรื่องของความหึงหวงค่ะ

ก็คนที่จับมาเมื่อคืนเนาะเขาบอกว่าเป็นคนตีคนนี้ตีตี
ตีมือ ตีขาตีตัว ทีนี้น้องชายพี่ก็ วิ่งหนีก็ล้ม
ล้มแล้วไอ้ยูฟ่าที่เป็นลูกลูกเมียนี่แทง
ลูกเมียเป็นคนแทง แล้วตอนนั้นเมียเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยไหมครับ
อยู่ อยู่เหมือนกันอยู่หมดเลย
โทรนัดแฟนไปหาอยู่ซอยข้างวัดจังกจิต
เป็นซอยข้างวัดที่เปี่ยวเข้าไป
เขาเตรียมเตรียมการไว้แล้วลูกลูกเมียนี่เตรียมเพื่อนมาแล้ว
ที่กลุ่มไปด้วยกันเขาเตรียมไว้แล้วเขาก็ไอ้นี่ก็ขี่ไปหาเขาเลย

เนี่ยค่ะก็คือภรรยาเนี่ยโทรหลอกล่อเหมือนกันนัดให้มาหา
แล้วลูกของภรรยาก็คือลูกเลี้ยงกับเพื่อนก็เตรียมการเอาไว้แล้ว
พอออกมาก็ลุมเลยค่ะแล้วลูกเลี้ยงก็เป็นคนแทงเสียชีวิต
เรืองศักดิ์ทองจตุหนึ่งในผู้ต้องหาก็คือเป็นเพื่อนกับลูกเลี้ยงเนี่ยค่ะ
รับว่าที่ก่อเหตุเพราะว่าแค้นแทนเพื่อนแล้วตอนนั้นก็เสพยาไปด้วย

ตำรวจก็ไปยึดรถกระบะที่วัยรุ่นกลุ่มนี้
ให้การว่าใช้ขนย้ายศพไปทิ้งไว้นะคะ
เอามาตรวจสอบหาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ประกอบสำนวนทางคดีคันนี้นะคะ
คดีนี้ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนร่วมกันซ่อนเร้น
หรือทำลายศพหรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการตาย
เหตุแห่งการตายก็ออกหมายจับผู้ต้องหาสี่คนนะคะ
นายธิติสันลูกเลี้ยงนางสาวจริยา
ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายตอนนี้ยังหนีอยู่
แล้วตำรวจเขาพอรู้เบาะแสแล้วอยู่ระหว่างการตามตัวนะคะ

ตอนนี้ก็ควบคุมตัวเอาไว้เพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ภรรยาลูกเลี้ยงแล้วก็เพื่อนของลูกเลี้ยง
ทั้งหมดสี่คนค่ะคดีนี้นะคะครับ ที่ปทุมธา